ตอนนี้ตัวละครเพิ่มมามากกว่าสองคนแล้ว
เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปว่านางกิมเองที่ตกเป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน

ก็ถูกจับในเรื่องของข้อหาแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าตัวละครนั้นจะเพิ่มมากกว่านี้

มีทหารระดับของพันเอกไปเกี่ยวข้องหรือไม่
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ถึงทำให้สองคนนี้สามารถทำได้เป็นขบวนการแบบนี้
แล้วก็มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนจำนวนมาก
วันนี้เราจะคุยกันกับทนายสงการด้วยนะครับ
ถึงหลักฐานที่มีแล้วก็มีคนมาร้องเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาชวนคุณผู้ชมคุยวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของสภาพอากาศอยู่นะครับ
สภาพอากาศยังคงเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ
บางพื้นที่ยังมีฝนตกแต่บางพื้นที่บอกว่าร้อนมาก

ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ส่งเข้ามาบอกว่าพื้นที่ของคุณผู้ชมนั้นเผชิญกับสภาพอากาศยังไงบ้างค่ะ ใช่ครับ

รวมถึงจะส่งมาถึงประเด็นข่าวอื่น
ส่งมาแสดงความคิดเห็นก็ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็สามารถติดตามไทยรัฐทีวีแบบนี้ได้ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ

หน้าจอช่อง สามสิบสอง นะครับกับไทยรัฐทีวีนั่นเองนะครับ
ล่าสุดทางด้านของประธานเครือข่ายต่อต้านนะครับการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ว่าไปเชื่อมโยงกับนางไก่อย่างไรบ้าง
พร้อมทั้งเอาหลักฐานให้กับตำรวจสอบสวนกลางไปตรวจสอบนะครับว่ามีทหารระดับของพันเอกนั้นร่วมขบวนการนี้
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กล่าวถึงความคืบหน้าในการไปตรวจสอบเครือข่ายแอบอ้าง
สถาบันของนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีหมินสถาบันเบื้องสูงนะครับ
หลังไปพบหลักฐานใหม่เป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อนะครับว่า
มีนายทหารระดับพันเอกเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการแอบอ้างสถาบันของทั้ง
นางไก่แล้วก็ทางด้านของนางกมลทัศน์ธนทรโคสิจิระนะครับหรือว่านางกิมเอง
แทร่เตี่ยวนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
อาทิตภาพถ่ายร่วมกับนางไก่หรือว่าหญิงไก่แล้วก็นางกิมเอง
ซึ่งนายสงการเองก็เตรียมยื่นให้กับ
ว่าเป็นกลุ่มบุคคลเดียวกันหรือไม่ครับ
แต่คราวนี้จะต้องมาดูว่าชุดเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าของคิมเองถ้าชุดเดียวกันเนี่ยเราเชื่อว่า
จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณถูกหลอก
เพราะตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าของหญิงไก่มีใคร
แต่ของกิมเองเนี่ยที่มีภาพเนี่ยจริงแล้วภาพจะไม่เบอร์
ท่านจะมาตรวจสอบดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า
จากการที่เคยมาบอกว่าถูกหลอกไป
แต่ถ้าตรงกันปุ๊บจบเลยฮะนะครับว่าคุณจะถูกหลอกทั้งกิมเอง
ถูกหลอกทั้งหญิงไก่เลยหรือซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในทางคดีนะ
ขณะเดียวกันก็เตรียมนำหลักฐานเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็ข้อมูลโทรศัพท์ของนางไก่แล้วก็นางกิมเองให้กับคณะกรรมการป้องกัน
ปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปงตรวจสอบ

ในการหลอกลวงประชาชนในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาครับ คุยกับทางฝ่ายสืบสวนนะครับ ส่วนแรกตรวจสอบทางมือถือ คือจะมีสัญญาณตรวจสอบการติดต่อ
สองส่วนนี้ครับคือคือเดี๋ยวรอรอรอที่เราจะไปยื่นวันพรุ่งนี้ที่ปปงแล้วก็ในส่วนรายละเอียดต้องให้ทางสอบสวนกลางโดยท่านผู้บัญชาการท่านจะ
แถลงเอง ส่วนการตรวจสอบด้านความสัมพันธ์ระหว่างนางไก่กับนางกิมเอง
นายสงการก็กล่าวว่านางกิมเองแล้วก็นางไก่นั้นมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด
จากว่าเป็นพี่น้องที่มีบิดาคนเดียวกันนะครับ